ธรรมดาไม่ธรรมดา
เพราะว่าที่นี่เขามีการเปลี่ยนมูลสัตว์ให้เป็นเงิน
ก็เลยบอกว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ไปที่บ้านนนสลาวหมู่ที่ห้าตำบลหนองภูมินะคะ
อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ไปเจอกับสองสามีภรรยา

แค่เด็กบ้านบ้านแค่เด็กเลี้ยงวัว

เขาก็กำลังช่วยกันตักขี้วัวอย่างขมะเขม่นเลยนะคะ
เพื่อที่จะนำขี้วัวเนี่ยไปขายคุณรู้ไหมเนี่ย
ขี้วัวเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเลยแหละ
วันหนึ่งมีคนมาสั่งจองไม่ต่ำกว่าวันละยี่สิบถุงนะ

ขายกันเป็นกระสอบใหญ่แบบนี้ที่ขนขึ้นรถแบบนี้ค่ะ
พี่หนูพักนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าในแต่ละวัน
มีคนนำถุงปุ๋ยมาจองเอาไว้เต็มเลย
ตัวเองก็จะมีหน้าที่ตักขี้วัวใส่ถุงกระสอบที่ลูกค้าเอามาทิ้งไว้แบบนี้
ขายในราคากระสอบละยี่สิบห้าบาท ถูกมาก
ถูกนะ ถ้าหากลูกค้าไม่มีถุงก็จะคิดค่าถุงเพิ่ม
ก็คือเป็นถุงละสามสิบแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาถุงมาไว้ให้นะคะ
ฮอตมากเลยอาชีพนี้ขายดีมากเลย
จัดคิวเพื่อที่จะมารับขี้วัว
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละยี่สิบถุงนะ
วันหนึ่งยี่สิบถุงโอ้โหรายได้ดีจริงไปฟังพี่เขากันค่ะ
งัวนี่ก็ ก็พอได้ใส่น้ำ ซื้ออยู่ซื้อกินก็ได้น้ำฉี่งัวล่ะ
ตกเฉลี่ยแล้วมื้อนึงนี่ประมาณจักกระสอบ
เหมือนเหมือนนึงก็ได้สิบห้าสิบหกกระสอบอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะขี้วัวหรือว่ามูลวัวเป็นที่ต้องการในตลาดมากเลย
เพราะว่าชาวสวนเนี่ยเขาจะทำการปลูกผักแบบปลอดสารพิษถูกไหมคุณ
เขาก็จะนำมูลวัวเนี่ยไปเป็นปุ๋ยไงครับอ่า
คนก็เลยมาสั่งจองกันเยอะแบบนี้แน่นทุกวันเลยนะคะ
คนต่างจังหวัดก็มีนะอยู่ต่างจังหวัดก็มาสั่งจองกับพี่เขาเหมือนกัน
มาไกลจากชนบุรีก็มีอะที่เขาขายอยู่ที่ชัยภูมิอะคุณครับ
โอ้โหข้ามจังหวัดมาไกลมากข้ามภาคเลยด้วยนะ
ใช่ค่ะใครที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพหรือว่ามีวัวอยู่ที่บ้านแบบนี้คุณ
ฉันเห็นว่านี่เป็นช่องทางในการแบบว่าหารายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะ
เจอขี้วัวอย่าเพิ่งเก็บทิ้งไปนะคะเอามาขายได้พอได้เยอะแบบนี้
ขายกระสอบหนึ่งยี่สิบห้า สามสิบบาทเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ธรรมดาเลย
แปลงมูลให้เป็นเงิน โอ้ต้องบอกแบบนี้ต้องบอกแบบนี้ ใช่ แปลงมูลให้เป็นเงิน
เปลี่ยนจากขี้เป็นเงิน ขี้วัวอะไรขี้ควายก็มีมูลค่าขึ้นมาได้
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ก็ไม่ธรรมดาจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เรื่องของการจำหน่ายมูลวัวพวกนี้เนี่ยจริงหลายคนเขาก็รู้อยู่แล้ว
เกษตรกรส่วนใหญ่เขาก็ทำกันแต่พี่คนนี้โอ้โหถือว่าทำออกมาแล้วก็
ประสบความ สำเร็จมาก ทำได้เยอะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขายผมว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ
คุณต้องคิดแล้วนะคุณคุณต้องคิด